มาทุกทาง เลย แล้วก็เอา อีกแล้วเดี๋ยวก็จะให้ผมเป็นเจ้าพ่อคลิปอีกแล้ว
สมัยก่อนผมเปิดคลิปไปเนี่ยเรื่องไอ้เรื่องบงเรื่องบอลเนี่ย

แต่เขาส่งมาให้ผมแล้วผมก็ต้องเปิดให้ดูหน่อย
เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มี
เรื่องบ่อนการพนันมันยังมีอยู่แล้วมันก็ไม่ใช่น้อยนะ

กอง ต้องแบ่งสองกอง สองกอง คือ
กองหนึ่งสีกากีกองหนึ่งสีเขียว

ชูวิทย์พูดอะไรต้องมีหลักฐาน
เนี่ยนะ ผมเปิดให้ดูนะ ไหนไหน
คุณดูแล้วดีนะแล้วนี่ดูนะว่ามันขึ้นอยู่กับสอนอไหน
โอ้โห นี่ดูดูโอ้โห
ดูคนมันโอ้โหติ๊งนี่บอกให้เร่ง

เขาส่งมาให้ผม แล้วดู วันที่นะครับชูวิทย์เอา เรื่อง
เอาอย่างนี้อย่าให้ดูเยอะเลยมันมีอีกเยอะฮะ
ของพวกนี้เนี่ยผมพูดจริงนะคุณมิ้นไม่อยากจะยุ่ง
เอางี้พื้นที่ไหนพื้นที่ไหนขอแย้มไว้สักนิดนึง

พื้นที่นี้นะหนึ่งในแปดสิบแปดสนของบชน.

สงสารท่านสานิทท่านสานิทท่านเป็นคนดี
ปะโถเฮ้ยแล้วคุณรู้ไหมว่าอยู่จะเอาแคบกว่านี้ใช่ไหม

โอเคตัวอักษรไทยอะไรหลังสอเสืออ่านั่นแหละครับ

ไม่ใช่สอเสือนะหลังสอเสือเอา

คุณผู้ชมเปิดดูเลยสี่สิบสี่ตัวมีไม่ยากหาดูว่าหลังสอเสือคือตัวอะไรนะคะ
แล้วพรุ่งนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดต้องกลับมาติดตามกันต่อ
เพราะว่าอย่างที่คุณชุวิตบอกหลักฐานเด็ดมันมีมากกว่านี้
สำหรับที่คุณผู้ชมส่งเข้ามาในชูวิทย์เอาเรื่อง
ใครมีหลักฐานอะไรส่งเข้ามาอีกนะคะ

การพนัน ผมไม่ปล่อยคนไว้หรอกครับ

ของพวกนี้ปิดผมไม่มิดหรอกครับ